เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าแกนนำได้มีการประกาศบนเวทีแล้วนะคะ
ว่าพรุ่งนี้จะมีความเคลื่อนไหวไปที่ไหนอย่างไรติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบนเวทีเมื่อสักครู่นี้โดยไผ่ดาวดิน
ประกาศอย่างชัดเจนว่าพรุ่งนี้ให้ประชาชนไปรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์นะครับ
จะไปปักหลักไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาที่นั่นนะครับหลังจากที่ได้ประกาศไปเมื่อสักครู่
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเพิ่งประกาศเป็นที่เรียบร้อย
บอกว่าพวกเราราศดรประสงค์จะไล่ประยุทธ์ที่ราชประสงค์สี่โมงเย็นในวันพรุ่งนี้
ให้ประชาชนมาพร้อมกันนะครับที่แยกราชประสงค์โดยขณะนี้ก็เริ่มมีการปราศัยขึ้นอีกครั้ง
ทีสั้นๆโดยมีแกนนำทั้งหมดขึ้นบนเวที นี่เป็นบรรยากาศ

ครับ ขณะ กลุ่มมวลชน
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะคะอยู่ในพื้นที่นะคะที่

หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ เสียงอาจจะติดขัดสักเล็กน้อยแต่เมื่อสักครู่นี้คุณศักดิ์สิทธิ์ยืนยันแล้วว่าทางแกนนำนะคะที่ได้มีการประกาศบนเวทีบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะจะ
เคลื่อนไหวช่วงสี่โมงเย็น จะไปที่แยกราชประสงค์นะคะยังคงเป็นประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะไปกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรุ่งนี้เขานัดกันแยกราชประสงค์นะคะ ครับครับอืมอ่านี่นะครับแต่ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณศักดิ์สิทธิ์ พร้อมจะรายงานกลับ

ที่ไปสวดมนต์ให้กับประเทศ ยืนยันว่าไม่ออกนะครับ กระทั่งเมื่อสักครู่นี้สี่ทุ่ม เขาขึ้นเวทีใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานในการที่แถลงออกมานะครับเดี๋ยวฟังคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์อีกสักทีนะฮะ คุณ ศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับที่วัดพระเชตุพนนะคะ ค่ะ ค่ะ นะ คะ ครับผมครับเพิ่ง ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้ไม่นานจริงๆครับจะใช้เวลาประมาณสักสองนาทีได้ประกาศชัดเจนบนเวทีว่าจะไป รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้สี่โมงเย็นที่แรกที่แยกราชประสงค์ครับ ครับ
ก็พอหลังประกาศเสร็จทุกคนก็ร่วมกันชูสามนิ้วบนเวทีนะครับแล้วก็แยกย้ายกันลงมาจากเวทีครับขณะ นี้ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็เริ่มเดินทางทยอยกลับบ้านแล้วนะครับ ครับคุณคุณ ศักดิ์สิทธิ์ครับการที่นัดว่าไปสี่โมงเย็นแยกราชประสงค์เนี่ยหมายความว่าเวทีตรงเนี้ยที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนี่คือ ค่ะ ครับ
ยุติแล้วฮะ ยังไม่ได้ประกาศคำว่ายุตินะครับยังไม่ได้ยินคำนี้แต่ว่าพรุ่งนี้บอกว่าเริ่มสี่โมงเย็นที่แยกราชประสงค์แต่ตรงนี้ยังยังยังเวทีต่างๆอะไรต่างๆยังมีคงมีการปราศัยอยู่นะครับ
ค่ะส่วนมวลชนที่ไปร่วมชุมนุมอะค่ะ

หรือว่าก็ยังคงอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพกันอยู่ตอนนี้
เริ่มขยับขยายเดินทางกลับกันบ้างแล้วครับ

ส่วนก็คงยังนั่งคงปากหลักฟังอยู่นะครับ
แต่ก็หลายคนก็บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่นู่นแล้วก็
หลายคนครับก็ตอนนี้ยังคงเดินทางกลับกันอยู่
แล้วก็ยังมีบางส่วนที่เป็นเด็กนักเรียนอาชีวะ
ซึ่งเป็นกาดก็ยังคงดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหาใจความของการประกาศท่าทีล่าสุดของกลุ่มรัศดรเนี่ย
ถ้าผิดถูกยังไงเดี๋ยวคุณศักดิ์สิทธิ์ช่วยแก้ไขให้ด้วยนะฮะ
หนึ่งก็คือเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกตามเวลาที่กำหนดคือสี่ทุ่มคืนวันนี้
พรุ่งนี้ขอให้ผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรหกสามไปเจอกันที่แยกราชประสงค์อันนี้ใช่ไหมฮะ

ส่วนเวทีที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีท่าทีอะไรออกมา
จากทางแกนนำที่เขาจัดตั้งเวทีตรงนี้กันว่าจะเอายังไงต่อ
แต่ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีกันอยู่
นี้จะไปรวมตัวกันสี่โมงเย็นที่แยกราชประสงค์อะค่ะเพราะว่าภาพสดตอนนี้อะค่ะก็ยังคงเห็นมีบางคนขึ้นไปบนเวทีแล้วก็มีการประกาศบางอย่างอะนะคะ

ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับยังคงมีการประสัยกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เชิญชวนมวลชนให้ไปร่วมชุมนุมกันในวันพรุ่งนี้ที่แยกราชประสงค์ครับ ครับ
ที่ขึ้นไปประกาศนี่มีเท่าที่พอเห็นหรือว่าจำได้มีใครครับมีไผ่ดาวดินใช่ไหมฮะ
เป็นกลุ่มสิบเก้าคนก่อนหน้านี้ที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนเรือนจำที่เคยอยู่ข้างในที่เป็นอุดมการเดียวกันก็มาร่วมอยู่บนเวทีวันนี้ด้วย
แล้วก็แกนนำต่างที่เป็นแกนนำของกลุ่มภาคีนิรนามก่อนหน้านี้ก็ร่วมแถลงข่าวบนเวทีตรงนั้นด้วยครับ
แล้วแบบนี้เขาจะปักหลักค้างคืนกันต่อไหมคะคืนนี้แล้วก็ค่อยขยับไปพร้อมกันไปแยกราชประสงค์หรือว่ายังไงกันต่อไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเต็นท์ต่างๆอะไรต่างๆยังคงตั้งกันอยู่ยังไม่มีการเก็บนะครับยังไม่มีเห็นว่าจะเก็บอุปกรณ์ที่เคยตั้งกันไว้ทั้งเสือทั้งเต็นท์อะไรยังคงตั้งกันอยู่นะครับก็ต้องรอดูท่าทีค่ำคืนนี้ว่าจะยังคงมีปักหลักกันอยู่หรือเปล่าครับ ครับ
ครับ ที่เขาประกาศที่จะต้องเคลื่อนไหวต่อเจอกันสี่โมงเย็นแยกราชประสงค์พรุ่งนี้เนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์ฮะ เขาบอกเป้าหมายไหมฮะหรือว่าจุดยงจุดยืนยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือว่าไปเพื่อจุดหมายอะไรแบบไหนยังไงฮะ
มีผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ว่าเหมือนกับว่าที่
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะจบเที่ยงคืน
แล้วแยกย้ายกันพักผ่อนไม่ค้างคืน
แล้วค่อยไปเจอกันที่แยกราชประสงค์พรุ่งนี้สี่โมงเย็น

เพราะคุณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพื้นที่นะคะ